ทุกปีเลยจะมีการจัดงานช้าง
ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่เป็นงานประจำจังหวัด

คือการที่จังหวัดได้นำช้างเกือบสองร้อยเชือกนะคะ
หมอบแสดงความอาลัยเบื้องหน้า
พระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมนำนักเรียนกว่าหมื่นคนค่ะแปรอักษรนะคะ
ซึ่งงานนี้ชื่อว่ารวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวงนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ

วันนี้ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะได้มีการจัดกิจกรรมแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชอย่างยิ่งใหญ่
ซึ่งตอนนี้นะคะบริเวณอนุสาวรีพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
คึกคักไปด้วยบรรดาช้างเกือบสองร้อยเชือก
ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมกิจกรรม
โดยวันนี้นะคะได้มีการนำช้างทั้งหมด
หมอบแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่นักเรียนนักศึกษากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
ได้มีการแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทย
และรูปหัวใจเรียงร้อยต่อกันอย่างสวยงามค่ะ
จังหวัดสุรินทร์จัดกิจกรรมแสดงความอาลัย
รวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวงอย่างยิ่งใหญ่นะคะโดยการนำช้างหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเชือก
ร่วมขบวนแห่ไปตามถนนธนสารมุ่งหน้ายังบริเวณอนุสวรี
พระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวางเพื่อประกอบพิธีแสดงความอาลัย
สำหรับขบวนแห่มีสามขบวนค่ะประกอบด้วยขบวนชาวสุรินร้อยดวงใจไว้อาลัยพ่อหลวง
ในขบวนนี้นะคะมีช้างแฝดสองเชือกคือเจ้าทองคำและทองแท่ง
พร้อมด้วยรถอัญเชิญพระบรมชายาลักษณ์ที่ประดับผ้าขาวดำดอกไม้
และเหล่าประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดสุรินทร์
ทั้งข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจและประชาชน
ปิดท้ายขบวนนะคะด้วยช้างเผือกที่แต่งเครื่องทรงโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
และขบวนช้างงาไว้ทุกจำนวนเก้าเชือกมีผ้าคลุมสีดำเลขเก้าไทย
ส่วนขบวนที่สองค่ะชาวสุรินน้อมนำคำพ่อสอน
โดยการนำป้ายผ้าที่มีข้อความเลขเก้าคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
คลุมไว้บนหลังช้าง
คำสอนนี้คือความเพียรความพอดีความรู้ตน

อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอพูดจริงทำจริง
หนังสือเป็นออมสินความซื่อสัตว์และการเอาชนะใจตน
และปิดท้ายขบวนนะคะด้วยขบวนโฆษศาลยาตราอาลัยพ่อหลวง
นำขบวนโดยวงดุริยางค่ะจากโรงเรียนรัตนบุรีต่อด้วยช้างจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดเชือก
เมื่อขบวนเคลื่อนถึงบริเวณอนุสวรีพระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวาง
ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นประธานเปิดพิธี
จากนั้นนะคะได้มีการยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยพร้อม
เพลียงกันเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีก่อนจะร่วมกันร้องเพลงภูมิแผ่นดิน
อย่างพร้อมเพลียงกัน ขณะที่นักเรียนนักศึกษากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนได้
พร้อมใจกันแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทยนะคะและรูปหัวใจร้อยเรียงกันอย่างสวยงาม
นอกจากนี้หลังกิจกรรมเสร็จสิ้นค่ะมีการเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ด้วยผลไม้นานาชนิดทั้งกล้วยสับปะรดอ้อยแตงโมซึ่งล้วนแล้วเป็นอาหารโปรดของช้าง
โดยนำมาจัดวางบนโต๊ะที่มีความยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตร น้ำหนักผลไม้รวมกว่า ห้าสิบ ตันนะคะ
เพื่อให้ช้างได้กินอย่างเต็มอิ่มจุใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งนับเป็นโต๊ะอาหารช้างที่ยาวที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนค่ะ ท่านจะเห็นภาพครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์
กิจกรรมในวันนี้นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งแรกและครั้งเดียวของจังหวัดสุรินทร์
ที่ได้พร้อมใจการร่วมแสดงออกถึงความรักความอาลัยด้วยหัวใจที่จงรักภักดี
ซึ่งบรรยากาศภายในงานวันนี้เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย
ทุกคนยังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และแม้ว่าพระองค์ทรงเสด็จสวรรคาลัยแล้วแต่จะทรงสถิตอยู่ในใจของชาวสุรินทร์นิจนิรันดร์ค่ะ
กิจกรรมรวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวงยังไม่จบสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ
ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จะมีการแสดงช้างอย่างยิ่งใหญ่
เพื่อแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ